พูดถึงเรื่องหลักฐานพยานเนี่ยคุณผู้ชม
กล้องวงจรปิดนี่ถือว่าเป็นหลักฐานชั้นดีที่สุดเลย
จะทำให้เราได้เห็นเลยแหละว่าสรุปแล้ว
สาเหตุที่แท้จริงมันเกิดอะไรขึ้น

เพราะว่าเมื่อวันที่สองมกราคมที่ผ่านมาค่ะตอนสามทุ่ม
มันมีเหตุไฟไหม้โรงพักเขาย้อยที่จังหวัดเพชรชบุรี
ณตอนนั้นข่าวที่นำเสนอออกมา
มันก็บอกว่ามันมาจากรถกระบะที่บรรทุกน้ำมัน
คือมันรั่ว ถังน้ำมันมันรั่ว
น้ำมันมันเลยไหลหยดตามพื้นแล้วทีนี้มันจุดไฟขึ้นมาติดไฟขึ้นมา
ทีนี้คุณผู้ชมคะคือมีชาวบ้าน
เขาแชร์คลิปเขาร้องเรียนกันเลยบอกว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสองมกราคม
มันไม่ใช่อุบัติเหตุที่ถังน้ำมันรั่ว

มันเป็นความตั้งใจของการลอบวางเพลิงโรงพัก
เพราะอะไรมีคลิปนี้เป็นหลักฐานเดี๋ยวดูพร้อมกันเลยค่ะ
รถคันนี้ที่เขาขับขับเนี่ยคือวนอยู่รอบโรงพัก

ใช่ค่ะคือน้ำมันมันหยดลงมาทั้งนั้นเลย
เหตุการณ์ช่วงที่เกิดเนี่ยประมาณนักสามทุ่ม

พอมีน้ำมันเนี่ยวนแล้วก็ขับวนรอบอาคารโรงพักเสร็จแล้ว
ปั๊บจอดตรงทางออกอะค่ะแล้วเขาก็จุดไฟที่รอยน้ำมัน
ทีนี้ไฟมันพลึบเป็นทางเลยค่ะ
เดี๋ยวดูนะฮะเขาก็ลงมาจุดไฟ
ไฟมันก็พลึบไปตาม รอยน้ำมันเนี่ยนะฮะ รอยน้ำมัน
คุณแต่ว่าโชคดีนะมันไปหยุดอยู่ตรงน้ำ
ตรงแอ่งน้ำที่มันขังอยู่ที่พื้นเนี่ยนะครับ

คือเขายกถังน้ำมันขนาดยี่สิบลิตรอะค่ะ
เอามาราดไปในกองไฟที่มันลุกอยู่
จนเกิดเป็นเปลวไฟขนาดใหญ่อะค่ะ
แล้วเห็นไหมตำรวจวิ่งมาคือพยายามที่จะมาจับกลุ่ม
ผู้ชายคนที่ขับรถกระบะอีซูซูสีขาวนี่แหละแต่ว่าเขาก็ขับหลบหนีไป
ซึ่งตอนที่ขับหลบหนีออกไปไฟยังติดท้ายรถกระบะบางส่วนอยู่เลย
ครับ ทีนี้พอหลังจากเกิดเหตุวันนั้นเนี่ย
ตำรวจเขาก็พยายามตามรถคันที่ก่อเหตุเนี่ยค่ะไปจนเจอเจ้าของรถ
แต่ไม่เจอคนขับรถนะซึ่งเจ้าของรถเนี่ยเป็นญาติ
เป็นญาติกันเขาก็เธอผู้หญิงเนี่ยเธอก็อ้างว่า
รถคันนี้น้ำมันมันรั่วแล้วมันก็ไหลทำให้เกิดเหตุไฟไหม้
ถังน้ำมันมันรั่วญาติยืมไปขับนะครับ
ก็ทางตำรวจก็เลยไม่ติดใจเอาความอ้อสงสัยมันจะรั่วจริง
เตือนนะระวังให้ดีนะอย่าทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
เดี๋ยวจะเกิดความสูญเสียแต่ทีนี้พอชาวบ้านเขาแจ้งคลิปเรื่องนี้
ตำรวจก็มาตรวจสอบอีกทีนึงจากกล้องวงจรปิดก็เลยอ๋อเลยค่ะ
เป็นการกระตุกหนวดเสืออย่างแรงเพราะว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุ
แต่เป็นการจงใจที่จะวางเพลิงโรงพัก จากการตรวจสอบอะค่ะ
ก็คือผู้ชายคนนี้นั่นแหละอายุประมาณนักสามสิบห้าปี
ตำรวจเนี่ยยังไม่เปิดเผยชื่อนะคะบอกแค่ว่าเป็นชาวตำบลหนองปรง
ที่อำเภอเขาย้อยแล้วเขาก็เคยมีประวัติ
ถูกตำรวจจับข้อหาเสพยาเสพติดมาแล้วสองครั้ง
และตำรวจก็คิดว่าการที่มาก่อเหตุเมื่อต้นปีที่ผ่านมา
อาจจะโกรธแค้นก็เลยมาเผาโรงพัก
ซึ่งตำรวจก็กำลังรวบรวมพยานหลักฐานต่าง
เตรียมที่จะออกหมายจับข้อหาก็คือ
วางเพลิงสถานที่ราชการในเวลากลางคืนนั่นเองค่ะ
โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม
เป็นการหยามผู้พิทักษ์สันติราชอย่างแรงเลยนะ

แค้นนะเคยถูกจับนะฮะ